โอ้โหขบวนการลักลอบจับลิงสมคุณ
ใจร้ายมากนะฮะจับแล้วก็มัดใส่กระสอบแบบนี้
เอามาแขวนไว้ยังก็เป็นราวตากผ้า
น่าจะเป็นการเตรียมการเพื่อจะส่งขายต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะลิงบางตัวตาย
ลิงบางตัวยังมีชีวิตตาปริบ

คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันนะฮะ

ใจมนุษย์ทำไมช่างใจร้ายแบบนี้

ครับนี่แหละฮะเอาลิงจับใส่ถุงตะข่ายแบบนี้
มัดปากถุงแขวนตากไว้ยังกระราวตากผ้านะฮะ

ชาวบ้านบอกมีริงนับร้อยตัวเลย
ที่ถูกห้อยเอาไว้ในบ้านร้างแห่งนี้
ในพื้นที่หมู่หกตำบลผู้คำจาน
อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะฮะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้มีชาวบ้านเข้ามาพบโดยบังเอิญ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สพพระพุทธบาทให้มาตรวจสอบภายในตึกร้างแห่งนี้นี่
เจ้าหน้าที่ก็มาแล้วนะตรวจทั้งภายนอกภายในตรวจทั้งห้องน้ำ

คุณผู้ชมฮะตอนไปตรวจสอบนะ
มีกระสอบบางกระสอบตกลงไปในน้ำแบบนี้

มันจมน้ำมันตายอยู่ในบ่อแบบนี้
บางตัวที่มีชีวิตนะอ่อนแรงให้ดูตัวหนึ่งคุณ

คุณมันอยู่ในกระสอบกี่วันก็ไม่รู้แล้ว
คุณเล่าจริงอย่างในบ่อน้ำภาพเมื่อกี้

คือมันจะพยายามตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดก็ไม่ได้
เพราะว่าอยู่ในตะข่ายแบบนี้ตายแบบทรมานเลยนะเนี่ย
เพราะมันถูกแขวนไว้ด้านบนบ่อน้ำใช่ไหม
มันคงดิ้นแล้วมันก็หลุดแล้วก็ตกลงไปในบ่อแบบนี้คุณ
คือเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจภายในตึกร้างเนี่ยนะครับ

ภายในแต่ละกล่องมีลูกลิงยัดกันอยู่ในนั้น หกถึงแปด ตัว
นี่ครับบางตัวถูกแขวนไว้แบบนี้
หลายตัวมีอาการหิวโหยแล้วก็อิดโรยน่าสงสารมากนะครับ
และอย่างที่บอกไปบอกว่าไอ้ลิงที่ถูกห้อยอยู่ตรงห้องน้ำ
ปรากฏว่ามีบางตัวมันตกลงไปในบ่อปูนที่มีน้ำขังนะครับ

ด้านนอกพบซากลูกลิงนอนตายอยู่ตรงพงหญ้า
คุณดูตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวมีชาวบ้านเขาไปเก็บ
เพราะว่าตัวนี้มันถูกหมาไล่ฟัด หมากัดตายแล้วนะฮะ
แล้วก็บางตัวนะคุณนะที่หลุดลอดออกจากกระสอบไปนะครับ
มันไปปีนป่ายอยู่ตามต้นไม้รอบบ้านร้างนี่แหละฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องส่องไฟไปดูเลยว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง
มันไม่ค่อยส่งเสียงร้องแล้วนะคุณนะธรรมดามันเจี๊ยกใช่ไหม

เจ้าหน้าที่ตำรวจประสานไปยังสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งสาขาสระบุรี
ให้เดินทางมาตรวจสอบโดยเร่งด่วน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการลักลอบขนลิงมาจากที่อื่น

ผู้ก่อเหตุก็เลยนำลิงมาพักไว้ที่บ้านร้างแห่งนี้นะครับ
ทีนี้คุณป้าพิรมพระนาวีนะฮะคุณป้าซึ่งเป็นพลเมืองดีที่แจ้งตำรวจ
แล้วก็พาชาวบ้านมาดูซิโอ้โหใครช่างใจร้ายใจดำเอาลิงมาทิ้งไว้แบบนี้นะครับ
ป้าเล่าให้ฟังบอกว่าป้าขับรถจะกลับบ้านพร้อมกับพี่สาว
พอผ่านเส้นทางนี้ได้ยินเสียงลิงร้อง
ก็เลยเอ๊ะสงสัยเอ๊ะมันมีลิงมาอยู่แถวนี้ได้ไงนะฮะ
ก็เลยจอดรถลงไปดูในตึกร้าง
ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นลิงสัก หนึ่งถึงสอง ตัว
แต่พอเข้าไปโอ้โหตกใจเลยฮะ
เพราะว่าลิงถูกแขวนไว้อย่างกับราวตากผ้านะครับ
แล้วก็ด้วยความสงสารก็เลยช่วยกันกับพี่สาวที่มาด้วยกัน
ตัดเชือกออกเขาบอกโอ้โหนับไปนับมานะ
เป็นร้อยตัวแน่เลยนะคุณป้าพยายามช่วยกันนับอยู่นะครับ
จากนั้นคุณป้าก็รีบโทรแจ้งความกับตำรวจนะฮะ อืม เปิดกระจกก็มันร้อง เปิดกระจกแล้วมันร้อง แล้วอะไรมันเยอะจะเข้าไปดูมันเป็นไรนึกว่าตัวสองตัวเลยเปิดเข้าไปดูอะไรโหระโยงเลย มันร้องมันร้อง มันก็ ห้อยแฝน เหมือนกับ เหมือนเราตากผ้างั้นอะ อืมื มันร้องมันครับอืม เออระโยงในลักษณะแบบไหนอะ ผูก ห้อย ร้อย เชือก อะไรเงี้ย อ มครับ ดังอะพอเข้ามาอย่างเงี้ยมันได้ยินชัดน่ะ

ตัดเชือกออกไปเยอะเลย ก็เกือบร้อยอะ
ในในรังเราออกไม่ได้มันตกน้ำอะไรมั่ง

โอ้โหก็กลับมาจากพี่สาวไง
ก็เปิดกระจกก็มาร้องทรมานโอ้โหเวรกรรมนั่งสาบนั่งแช่งอยู่เนี่ย
โอ้โหแล้วลองคิดดูถ้าคุณป้าไม่ขับรถผ่านมา

ด้านของผู้มนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าของสระบุรีนะครับ
นายสุธิพงศ์แก้มทัพทิมก็มาที่เกิดเหตุ
ก็บอกว่าจากการตรวจนะพบว่ามีลิงทั้งหมดอยู่ ยี่สิบเก้า ตัว
แล้วก็มีซากลิงที่ตายแล้วหนึ่งตัวเจ้าตัวเล็กนะนะ

ส่วนที่หลุดรอดเกาะตามต้นไม้ต่างก็ยังต้องนับ
ก็ยังต้องตามกันอยู่ทั้งหมดเป็นลิงสแหมดครับ

ครอบครองจะมีความผิดตามมาตรา๑๘
การครอบครองสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครอง
ซากของสัตว์ป่าสงวนแล้วก็ซากของสัตว์ป่าคุ้มครอง

ถ้าถูกจับได้นะจำคุกไม่เกินห้าปี
ปรับ ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ

และจากนี้ไปก็ต้องไปลงบันทึกประจำวัน
กับตำรวจท้องที่สืบหาขบวนการผู้กระทำผิดด้วยนะครับ

ที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าภาคกลางจังหวัดนครนายกนะคุณนะ
เขาบอกว่าการลักลอบจับลิงสมัยในบ้านเรา
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พยายามสกัดกั้นไว้แล้วนะ
โดยขบวนการนี้จะดักจับลิงจากธรรมชาติในพื้นที่ต่างนะครับ
โดยการใช้อาหารล่อแล้วก็ดักจับ
ถ้าเป็นลิงตัวลูกเนี่ยก็ต้องเหมือนยิงแม่มันนะคุณนะ

ก่อนที่จะขนส่งลิงเหล่านี้ไปยังชายแดน

ส่วนใหญ่ถูกจับไปเป็นเมนูพิษดานะคุณ
และบางส่วนถูกส่งไปเพื่อเป็นสัตว์ทดลอง
คุณตาปริบแบบนี้น่าสงสารจริงนะฮะ
นี่บอกคุณผู้ชมไว้นะคะถ้าเกิดว่าไปเจอพวกสัตว์ป่า
ไม่ว่าจะถูกทำร้ายพัดหลงถูกกักขังอะไรก็ตาม
สามารถแจ้งได้เลยให้เบอร์สายด่วนเอาไว้นะคะ
หนึ่งสามหกสอง อันนี้แจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ดีครับ